อีกค่ะเรื่องของสัตว์เหมือนกันอันนี้ไม่มีพิษแต่ดุมากนะคะ
ชาวบ้านต่างถิ่นที่จังหวัดหนองคายตอนนี้ยังไม่ทราบข่าว
ก็ยังคงเข้าป่าบ้านผาตั้งไปหาเก็บเห็ด
เพราะว่าไม่รู้ว่ามีเสือซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่เขากำลังเร่งล่าตัวกันอยู่เนี่ยนะคะ
ทางด้านของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาตั้งก็ต้องประกาศ
แจ้งผ่านเครื่องขยายเสียงบอก ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งไปหาเห็ด ค่ะ
เพราะตอนนี้ยังจับเสือไม่ได้ก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายนะคะ
ไปดูคลิปภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ

เพ็งสมภารนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาตั้ง
ที่ต้องประกาศขอความร่วมมือชาวบ้านต่างถิ่นบอกว่า
อย่าเพิ่งเข้าไปเก็บเห็ดในป่าบ้านผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดน้องคาย
เพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังจับเสือกันไม่ได้ก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายกับชาวบ้านที่เข้าไปในพื้นที่ป่าค่ะ
พอได้ยินเสียงประกาศชาวบ้านต่างถิ่นที่เหมารถมาเก็บเห็ดกันเป็นหมู่คณะนำไปขายเนี่ยนะคะ
ก็โอ้โหรีบพากันออกมาเก็บข้าวเก็บของแทบไม่ทัน
เอาฟังเสียงของชาวบ้านที่เขามาเก็บเห็ดกันหน่อยค่ะ
ย่านบ่ ก็ย่านอยู่ ญาติเดอยู่ แต่ว่าบ่เคยเห็นโตดอกว่า เห็นแต่อยู่ในกรงเหล็ก บ่ อืม ประมาณสามสี่สิบคนนี่แหละ แม่ย่านบ่เสือ โซ่วิสัยกันยังมามือที่แรกเนี่ย ย่านอยู่ ย่านอยู่ มือกันสิมาอีกบ่นี่
ชาวบ้านบางคนเนี่ยเขาก็พูดติดตลกนะคะเขาบอกว่าเสือมันก็กลัวแหละแต่ก็กลัว
จะไม่มีเงินมากกว่าก็เลยตัดสินใจจะเข้าป่าไปเก็บเห็ดขายหาเงินนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ชาวบ้านพบเสือโผล่กลางป่าใกล้สวนรุกชาติน้ำตกทานทอง
แล้วก็ไปพบรอยเท้าเกิดขึ้นในพื้นที่โดยรอบเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่สี่
ตุลาคมแล้วซึ่งทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ร่วมมือกับด่านตรวจสัตว์ป่าน้องคาย
และชาวบ้านในตำบลผาตั้งก็ออกตรวจสอบ พร้อมวางกรงดักจับเสือ แต่เสือมันยังไม่ติดกรงค่ะ
ล่าสุดยังหนีอยู่ในป่าก็เลยต้องขอความร่วมมือชาวบ้านว่าช่วงนี้งดเข้าป่าค่ะ
เก็บเห็ดก่อนนะจนกว่าเจ้าหน้าที่จะจับเสือได้เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนแหละค่ะ